มีสิบโทไปจ่อยิงสิบตรีรุ่นน้องหน้าค่ายที่นคร
พนมอะค่ะรัวยิงเขาสิบหกนัดจนเขาตายคาที่ ครับ
เนี่ยนะคะ ล่าสุดวันนี้เข้ามอบตัวแล้วนะคะ เบื้องต
แน่นอนภรรยาของผู้ตายอุ้มลูกที่เพิ่งคลอดยังได้ไม่ถึงเดือนนะคะ

ดักรอยังไม่ถึงเดือนเลยมาดักรอเลยแล้วก็ญาติญาติอีกสิบคน
พอเห็นหน้าผู้ก่อเหตุเข้ามาเท่านั้นแหละไปดูเลยค่ะ
นี่ค่ะจะได้ยินเสียงกรีดร้องตะโกนด่าทอเป็นแบ็คกราวอยู่ตลอดเลย
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งยื่นมือมาตีมาทุบมาแบบทำร้ายเลยนะคะ
อันนี้คือบรรยากาศตอนที่ ผู้ก่อเหตุนะคะสิบโทมานิตจันทพินิจเนี่ย มามอบตัว
ในคดีที่ไปจ่อยิงสิบตรี
วัชระอินาลา สารวัตรทหารมทบสองหนึ่งศูนย์นครพนมอะค่ะ
ที่เขายิงตายตรงตอนที่เขาเข้าเวรอยู่อะ ครับ
คือวันนี้เนี่ยภรรยาสิบตรีวัชระอุ้มลูกมาเลยนะคะ

บอกขอมาดูหน้าหน่อยนี่นี่ เห็นไหมคะ
เห็นไหมที่อุ้มลูกอยู่แล้วก็มีผ้านั่นนะคะ
บอกขอดูหน้าหน่อยคนที่มันทำสามีเธอเนี่ยมันยังไง
มาดักรอเลยนะคะแล้วเขาบอกว่ามันมีประเด็นที่ว่า
โทมานิดเนี่ยพูดออกมาคำนึง
คือคำว่าขอโทษ แต่ฝั่งครอบครัวบอกว่ามันเป็นการขอโทษแบบไม่เต็มใจ ขอโทษ
ครอบครัวเขาก็เลยยิ่งโกรธยิ่งแค้นหนักกว่าเดิมนะคะ
ตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวเข้าห้องสอบสวนก่อนที่มันจะบานปลายแล้วก็ชุลมุนวุ่นวายค่ะ ครับ
คือสี่ทุ่มที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางสิบโทมานิดเนี่ยมามอบตัวหลังจากหลบหนีไปอยู่ที่ป่าละแวกหมู่บ้านนี่แหละ
เขาบอกเขาสำนึกผิดได้แต่หลักเลยคือถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่
เขาเป็นห่วงแม่วัย หกสิบเจ็ด ปีที่ป่วยอยู่ลำพัง แม่มีโรคประจำตัวคือขาอ่อนแรงกับตาพร่ามัว
เลยตัดสินใจติดต่อผู้บังคับบัญชาให้พามามอบตัวสู้คดีและรับโทษ
ของกลางเอามาให้ด้วยนะคะ เสื้อแขนยาวสีดำ เสื้อแขนสั้น กางเกงขายาวสีดำ รองเท้าผ้าใบสีดำ
กระเป๋าสะพายแล้วก็มอเตอร์ไซคันที่ใช้ก่อเหตุ ซึ่งก็ตรงกับพยานหลักฐานแล้วก็กล้องวงจรปิดที่
เราได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้ค่ะคือเอาเสื้อผ้าในวันก่อเหตุทุกอย่างมาครบหมดเลย
หลายคนอยากถามคำถามนี้ว่า ทำทำไม ยิงเขาทำไม สิบโทมานิตบอกว่า ทำเพราะว่ามีปัญหากันมาก่อน
ไม่พอใจที่ผู้ตายไม่ให้ความเคารพและไม่เข้าใจกันเรื่องการทำงานเป็นสาเหตุให้คับแค้นใจมาตลอด
ทีนี้จังหวะก่อเหตุเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจไปฆ่านะก็ตั้งใจจะขี่รถกลับไปกินข้าวเย็นกับแม่ที่บ้าน
แต่เจอผู้ตายยืนเข้าเวรตรงตู้ยามรักษาการพอดี แล้วผู้ตายอะชักสีหน้าใส่เขาทำสีหน้าไม่พอใจแล้วไม่แสดงความเคารพเขา
เขาบอกมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีที่แปรเปลี่ยนไปเป็นความแค้น ประกอบกับอารมณ์ชั่ววูบ แล้วเขาบอกเขาดื่มเบียร์มาแล้วสองกระป๋องด้วย ครับ
ด้วยทั้งหมดประกอบกันเขาก็เลยเอาปืนที่พกมาด้วยเนี่ยกระหน่ำยิงเขาบอกว่าเขาไม่ได้เตรียมการมาก่อเหตุ
ข้อหาเบื้องต้นที่เขาโดนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
เมื่อเช้าเก้าโมงครึ่งค่ะตำรวจก็คุมตัวสิบโทมานิตออกมาจากห้องขังมาสอบปากคำพร้อมกับทนายความแล้วก็ทหารรัฐธรรมนูญนะคะ
เจ้าตัวมีสีหน้าเรียบเฉย ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องของมูลเหตุ อยากจะพูดอะไร อยากจะชี้แจงจะขอโทษครอบครัวอะไรยังไงไหม ลองดูบรรยากาศช่วงนั้นนะคะ
เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากปากเขานะ

แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็มีครอบครัวมีแม่มีลูกมีเมียนะฮะ

ไม่ถึงเดือนยังไม่เห็นหน้าพ่อเลยค่ะ
นางสกาวเดือนขันจันทร์ภรรยาของ สิบโทที่เอ่อขออภัยสิบเอกวัชระที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แล้วก็ญาติญาติเนี่ยก็มา คือตำรวจเนี่ยได้เชิญตัวภรรยาของผู้ตายไปในห้องสอบปากคำที่มีสิบโทมานิตอยู่

รับไม่ได้กับสิ่งที่ผู้ต้องหาบอกกับเธอ
เขาบอกว่าพูดกับเธอแล้วไม่มองหน้าเธอด้วย
ไม่รู้สึกถึงความสำนึกผิดเลย
โดยบอกว่าก็เกิดจากเรื่องที่สามีของเธอไม่ทำความเคารพขณะขี่รถมาที่ป้อม
เธอบอกว่าขอฟังสาเหตุจริงได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อื
สิบโทมณิก็บอกแค่ขอโทษแล้วไม่ยอมพูดอะไรอีก

วันนี้เนี่ยเธออุ้มลูกชายที่เพิ่งคลอดมาอายุไม่ถึงเดือน

ให้มาดูหน้าว่าคนคนนี้พรากพ่อไปจากลูก
เธอบอกว่าไม่ต้องมาขออโหสิกรรม

ไปรับโทษประหารชีวิตในคุกดีกว่า
เหตุผลแค่ไม่เคารพรุ่นพี่ เหตุเหตุผลแค่มันไปจอดตรงนั้นแล้วกันไม่ทำ

แล้ว ขึ้นไม่เคยทำอะไรให้มันเลย แล้วเขาบอกไหมทำไมเขาต้องพกปืน หนูไม่รู้ เขาบอกว่าไม่ไม่ได้วางแผนมาก่อน
มันไม่พูดอะไรกับหนูเลยอะ
เขาพูดคำว่าขอโทษแค่คำเดียวคำว่าขอโทษของเขาอะ
เดียวถ้าเขาไม่มีลูกใครจะดูแล
แม่เขาแม่เขาก็แก่แล้ว เนี่ยเห็นไหม คือก็อ้างกับ เมียของผู้ตาย
บอกว่าเพราะเขาไม่ทำความเคารพ
ใช่ ไม่ทำความเคารพ ขี่รถมาก็ไม่ทำความเคารพ

ตอนขอโทษก็ไม่ได้มีท่าทีเหมือนจะสำนึกผิด
เธอบอกเธอรับไม่ไหวอะรับไม่ไหวจริง
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ตายเขาด้วยนะ

ใช่เขาไม่มีสิทธิ์ลุกมาบอกอะไรแล้วอะ
ว่ามันจริงไม่จริงยังไงแบบไหนนะคะ
เหตุผลนี่มันเปรียบไปก็ไม่ต่างกับพวก วัยรุ่นที่มัน
ชกต่อยตีรันฟันแทงกันทุกวันไอ้แบบ
ไม่มองหน้าหรือไม่ไหว้รุ่นพี่ไม่อะไรอย่างนี้คือ อืม
นี่คุณเป็นทหารนะใช่ไหม ค่ะ แล้วคุณคุณดื่มเบียร์ในค่ายเหรอดื่มดื่มได้ใช่ไหม เขาบอกเขาดื่ม ก็ ถ้าเขามีบ้านพักในค่ายถ้าเขามี
พักในค่ายอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่า ไอ้เรื่องที่ ว่าโอ้โห ถึงขั้นแบบไปยิงกันตายเพราะไม่ทำความ ไม่ใช่ ค่ะ ไม่
ก็สมควรที่ทางญาติพี่น้องของผู้ตายเขาจะโกรธแค้นแล้วฮะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่สิบโทมณิษฐ์ยังไม่มามอบตัว

ก็อยากให้ลูกมามอบตัวเพราะกลัวจะโดนวิสามันฆาตกรรม

แม่บอกว่าแม่สบายใจที่ลูกมามอบตัว
ก็ขอให้ปล่อยไปตามคดีความ

แม่เองก็ยากจนร่างกายก็ไม่แข็งแรง
ทุกวันนี้แม่ก็อยู่ได้ด้วยเงินเบี้ยคนชราเดือนละหกร้อยบาท
กับลูกชายคนเล็กที่ส่งให้เดือนละ หนึ่งพัน บาท
จากนี้ไปเนี่ยแม่ก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว
จากที่ปกติลูกชายจะเป็นคนหาข้าวมาให้หลังออกเวร

แม่ไม่รู้จริงว่าลูกแม่ทำแบบนั้นทำไม
แต่ลูกแม่เป็นคนเก็บกฎ
เคยเล่าให้ฟังว่าตอนอยู่ในค่ายถูกรังแก่

แล้วก็อยากให้ลูกกลับตัวใหม่
ให้เป็นคนดีอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมกับใครอีก
และแม่เองก็อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย

คนนี่ซังมัน เออ บ่พวกอันหมู่เดียวกันก็ได้
บัดตกค่ายทหารไปเป็นทหารเลยก็
มันก็ไม่ได้เก็บกฎเก็บกฎไว้นะ
ตั้งจิตตั้งใจใหม่ซะลูกเอ้ย
เพราะว่าหยังมันก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะ
ทีมข่าวก็ไปที่ เอ่ออ๋อมีอีกเสียงหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าสิบโทมานิดเนี่ย
จริงเป็นคนมีความประพฤติดีมาตลอดไม่ก้าวร้าว
คนนี้คือผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะคะนายมานิตศรีทองทา
เขาบอกว่าเห็นสิบโทมานิดมาตั้งแต่เด็กเลย

เพราะว่าพ่อเนี่ยตายตั้งแต่เขายังเด็ก
สิบโทมานิดก็เลยเป็นเสาหลักของบ้าน
กระทั่งสอบเลื่อนเป็นสารวัตรทหารได้

ก็ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องรับกรรมตามที่ตัวเองก่อเอาไว้นั่นแหละ
ทีมข่าวไปที่บ้านไทยเจริญหมู่เจ็ดนะคะ
ก็เป็นที่จัดพิธีศพของผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
ญาติผีน้องก็ช่วยกันจัดเตรียมงาน
คอยปลอบใจแม่ของคนตายยังนอนช็อกร้องไห้ฟูมฟายทำใจไม่ได้

อยู่ท่านี้ร้องไห้ตลอดเลยนะคะ

ใช่ แม่ยังคงร้องไห้แล้วพูดอยู่ประโยคเดียวว่าฆ่าลูกแม่ทำไม

ไหนว่าเพื่อนกันไหนว่าพี่น้องกัน
เคยมานอนบ้านแม่มากินข้าวที่แม่ทำ

หลังจากลา สิบห้า วันดูแลภรรยาที่คลอด
หลานชายแม่ตอนนี้ต้องกำพาพ่อ

คือวันสุดท้ายที่ลูกจะได้กราบแม่

แล้วนี่เป็นห่วงเหมือนกันนะว่าคุณแม่จะยังไงต่อไป

หลานคนนี้คือความภาคภูมิใจของญาติพี่น้อง
เป็นรูปถ่ายหลานทั้งที่แต่งเครื่องแบบทหาร รูปงานแต่งงาน
คุณป้าบอกแค่เห็นรูปน้ำตาก็ไหลแล้วอะ
ก็อยากให้คนก่อเหตุรับโทษให้สะสมกับสิ่งที่เขาทำเอาไว้นะคะ
ทุกผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชนี่แม่ดุกัน